ปัญหาเผาป่าที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคเหนือ
โดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่

ดอยสุเทพปุ๋ยครั้งนั้นใช้เวลาในการควบคุมเพลิงหลายวัน
พอไฟมันมอดลงปัญหาที่ตามมาปัญหาหมอกควัน
ทรัพยากรธรรมชาติก็เสียหาย
แต่ถามว่าดอยสุเทพปุ๋ยหมดไปแล้วจุดอื่นยังมีอยู่ไหม
ยังมีอยู่เลยอะคุณ ใช่ค่ะและปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เกิดขึ้นจากน้ำมือมนุษย์ด้วย น่ากังวลนะ
คนไปเผาป่าไงคะเพื่อที่จะหาของป่า
ตำรวจตามไปควบคุมตัวได้สามรายเมื่อวานนี้แล้วก็นำตัวมาแถลงข่าวเนี่ยนะคะ
นายเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่
แถลงผลการจับกลุ่มผู้ต้องหาที่ก่อเหตุลักลอบเผาป่า
ประกอบไปด้วยนายประดิษฐ์ทองเหลืออายุหกสิบปีเป็นชาวอำเภอแม่ริม
คนนี้จับได้บริเวณแนวป่าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าแม่เหล่าแม่แสะอำเภอแม่แตงค่ะ
เจ้าตัวรับสารภาพ เผาเพราะว่าเข้าไปหาของป่าเข้าไปล่าสัตว์
อีกหนึ่งคนในเป่าเหล่าหางอายุห้าสิบสามปีเป็นชาวอำเภอเชียงดาวรวบตัวได้
ขณะที่ไปสุมเผากอกไม้บริเวณป่าที่ตะวันออกบ้านห้วยลึกอำเภอเชียงดาว
และคนสุดท้ายคนที่สามนะคะนายเรวัตสิงคำอายุสี่สิบสองปีค่ะ
คือเป็นคนที่ถูกควบคุมตัวและดำเนินคดีไปก่อนหน้านี้แล้ว
จับกลุ่มตัวได้ที่บ้านลีซูใหม่สัมพันธ์ตำบลเชียงดาว
คนนี้ถูกนำตัวมาแถลงข่าว
สำหรับการดำเนินคดีกับผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องกับการเผาป่า
ไม่ใช่เฉพาะสามคนนี้เท่านั้นมันผ่านมาแล้วทั้งหมดสามสิบแปดคดีค่ะ
ซึ่งก็ยังคงมีผู้ลักลอบเผาป่าอีกหลายร้อยราย
ที่อยู่ระหว่างการติดตามตัวมาดำเนินคดีค่ะ
ผิดกฎหมายแล้วก็ยังทำให้ทรัพยากรทางธรรมชาติเสียหายด้วยเนี่ยนะคะ
นอกจากนี้ค่ะคือชาวโซเชียลมีเดีย
เขาก็มีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์ไฟไหม้ป่า
ในพื้นที่จังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือต่าง

เขาเป็นการโพสต์ไว้อาลัยและแสดงความเสียใจต่อการเสียชีวิตของอาสาที่ไปช่วยกันดับไฟป่า
เพจนี้นะคะโพสต์ข้อความ
นายพงนารินแพร่ชมพู
ซึ่งถูกไฟคลอกขณะดับไฟป่า สี่ เมษายนที่ผ่านมาในพื้นที่บ้านสิวาเดอร์
ตำบลแม่สามแลบอำเภอศพเมยจังหวัดแม่ห้องศร
เสียชีวิตลงแล้วนะคะคือเข้าไปปฏิบัติงานตั้งแต่วันที่สี่เมษายน
แล้วก็ไม่ได้รับบาดเจ็บมารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลในจังหวัดเชียงใหม่
และเสียชีวิตเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะนายพงษ์นรินทร์ถือว่าเป็นที่คนที่หกของปีนี้แล้ว
ในพื้นที่ภาคเหนือเท่านั้นนะที่เสียชีวิตจากการเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ดับไฟป่า
ส่วนครอบครัวค่ะครอบครัวครอบครัวนี้เนี่ยนะคะสองคนเขาเป็นอาสาทั้งสามีภรรยาเลย
ส่วนพันรยาที่ชื่อว่านางวิลาวันได้รับบาดเจ็บ เท้าทั้งสองข้าง
แล้วก็ที่มือเล็กน้อยถูกไฟไหม้ไฟลวกเนี่ยนะคะตอนนี้อาการปลอดภัยแล้ว
ใครที่คิดจะเผาป่าเนี่ยนะคะ ทรัพยากรธรรมชาติก็เสียหายชีวิตของอาสาสมัครก็สูญเสีย
เกิดความสูญเสียแบบนี้เนี่ยนะคะนอกจากนี้ปัญหาหมอกควันปัญหาไฟป่าเกิดขึ้นตามมาด้วย